ดูอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตนะคะผัดไทย
แต่ผัดไทยที่จะพาไปกินเนี่ยเป็นผัดไทยสุโขทัยกุ้งสดค่ะ
น่ากินมาก
โอ้ยน่ากินมาก ผัดไทยสุโขทัยนี่ต้องไปสุโขทัย
ไม่ต้องไปสุโขทัยค่ะเขาอยู่ที่ชนบุรีอยู่พัทยาใต้ค่ะ
ผัดไทยกุ้งสดตัวใหญ่น่ากินมากนะคะ
ผัดไทยเนี่ยเป็นเมนูอาหารจานเดียวใช่ไหม
แล้วก็คนไทยก็ชอบชาวต่างชาติก็ชื่นชอบนะคะ
พาไปที่ร้านนี้ชื่อร้านผัดไทยสุโขทัย
สูตรนายแดงเจ้าเก่าแก่ของพัทยาใต้
หน้าโอเอสคาวัสดุห่างกับเซเว่นเรือสองร้อยเมตร
อยู่เมืองพัทยาอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะ
อันนี้บอกพี่กัดแบบละเอียดเลยนะคุณผู้ชม
เป็นร้านแบบสตรีทฟู้ดเห็นไหมคะ
บรรยากาศ สบาย มีที่ นั่งให้ รับประทาน กันได้ หน้าร้าน แบบนี้เราก็เลือกจานที่เยอะที่สุดอะล้อ เล่นเอามาถึงก็บีบ มะนาวเลยจ้ะเพิ่มความเปรี้
คือถ้าเป็นผัดไทยของสุโขทัยผมว่าทีเด็ดมันน่าจะอยู่ที่หมูแดงป่ะ
ใช่ใส่หมูแดงใช่ไหมคะคือทางร้านเนี่ยเขามีทั้งผัดไทยรวมมิตร
ผัดไทยกุ้งสดตัวใหญ่เบิ้มผัดไทยหมูแดงหมูกรอบนี่ไง
สำหรับผัดไทยเนี่ยรสชาติมันก็จะออกหวานคือตามสูตรสุโขทัยนะ
มันจะมีน้ำตาลใส่น้ำตาลปี๊บใช่ไหม มันจะเป็นน้ำตาลมันจะมีความหวานเป็นพิเศษนิดนึง
มันก็แล้วแต่จริงนะแต่ส่วนใหญ่ไอ้ที่ใส่น้ำตาลปี๊บจะเป็นเส้นเล็กแห้งสุโขทัย
แต่ว่าผัดไทยของเขาเนี่ยเขาบอกว่าตามสูตรสุโขทัยก็คือใส่น้ำตาลลงไปไง
ทำให้เส้นมันเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่แห้งนึกออกไหมมันจะฉ่ำเครื่องแน่น
และสุโขทัยที่บอกคือใส่หมูแดงแบบที่คุณชนะบอก
ใช่แล้วเขาก็จะมีการแบบดัดแปลงนั่นแหละมีทั้งแบบว่ากุ้งมีทั้งหมูแดงหมูกรอบนี่แคบหมูกากหมูอะไรอย่างนี้ก็มี
ใครมีโอกาสไปเที่ยวที่พัทยาใต้ก็ลองแวะไปทานกันดูได้นะร้านผัดไทยสุโขทัยนะจ๊ะ
เปิดช่วงเย็นนะคุณผู้ชมนะหกโมงเย็นถึงตีสองเลยแวะไปได้เลยหิวช่วงดึกดื่นไปได้เลย
ของใครจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ของที่นี่แคปหมูต้องมา
กรอบมาก หิวเลยน่ากินค่ะ